แล้วก็ล่าสุดพัฒนาการฝีเท้าก็ถือว่าดีขึ้น
ลำดับจนมีโอกาสไปฝึกฟุตบอลที่ต่างแดนครับ

ก็ไม่มีสักคน

ตอนนั้นบอกอยากไปอยากอยากไปหาเมสซี่ตอนนี้ยังอยากไปอยู่วะ

อยากเจอเมสซี่
แต่ไม่รู้จะคุยกับเขารู้เรื่องหรือเปล่า

ก่อนหน้านี้น้องพีโด่งดังจากการออกรายการ
ด้วยการเตะลูกฟุตบอลชนคานติดต่อกัน
ก็เป็นที่ฮือฮาไปทั่วโลกโซเชียล

นะครับในการดูแลของนายสมบัติลีกำเนิดไทย
เพื่อให้ทักษะฟุตบอลนั้นเป็นไปอย่างต่อเนื่อง

ปัจจุบันน้องพีมมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมาก
เพราะว่าไม่ได้มีทักษะเพียงแค่การเตะลูกบอลชนคาน
แต่มีพัฒนาการทั้งเรื่องของรูปร่าง
เทคนิคเฉพาะตัวความแข็งแรง

สามารถเล่นเป็นทีมกับเพื่อนได้ดีด้วย
ส่วนโอกาสในการไปฝึกฟุตบอลที่ต่างประเทศ

ซึ่งคาดว่าจะเป็นช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้านี้ครับ
น้องพีเนี่ยเขาได้รับความอุปการะ
ผมคิดว่า ในอนาคตเนี่ย
ถ้าเขาได้ไปฝึกในประเทศอังกฤษแล้วเนี่ย
ช่องทางในการที่จะไปสู่นักเตะอาชีพเนี่ยมันง่ายมาก
เพราะว่าทุกอย่างมันมันเอื้ออำนวยหมดนะครับ
เพียงแต่ตัวเขาเองจะต้องฝึกความสามารถให้ เก่งขึ้นจริงๆ
แล้วก็ให้เป็นที่ยอมรับของ ต่างประเทศจริง
เขาสามารถที่ไปเล่นอาชีพได้สบายเลย นะครับ
แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาแล้วล่ะ
สำหรับอุปสรรคนะครับการเล่นให้กับทีมชาติไทยในอนาคต
ก็คือการดำเนินการเรื่องการขอสัญชาติไทย
จากปัจจุบันน้องพีนั้นไม่มีสมาชิกในครอบครัวเป็นคนไทย
จึงทำให้การดำเนินการเป็นไปได้ลำบากครับ
ปัจจุบันน้องพีใช้พาสปอร์ตประเทศเมียนมาในการเดินทางเข้าออกประเทศครับ
ส่วนเมืองทองยูเนเต็ดหลังจากขายอดิศรพรมรักกับสารัชอยู่เย็นออกจากทีม
บริหารยืนยันว่าจะเสริมผู้เล่นเข้ามานะครับ

ท่าเรือยืมตัวนะครับไปใช้งานในช่วงต้นฤดูกาลกลับมาร่วมทีมอีกครั้งขณะนี้นะครับเมืองทองกำลังเจรจาเพื่อขอดึงเจ้ากอล์ฟกลับส่วนสัญญายืมตัวการท่าเรือจะหมดในช่วงปลายปี
ปีนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งอีกรายหนึ่งสุพรรณทองสงประการหลังดีกรีทีมชาติไทยที่เคยปล่อยตัวไปให้สุพรรณบุรี
ก็ยื่นข้อเสนอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับ